ผู้ชมครับช่วงสายสายวันนี้แถวถนนฉลองกรุงเนี่ย
ตามทันนะฮะ พอไปทันไปเจอแล้วเนี่ยไปถาม ค่ะ
เพราะว่าทำไมไปชนแล้วหนีอะ ไปดูนะฮะ
ผมเห็นพี่อยู่พี่ชนแล้วพี่ขับหนี

ผมเห็นพี่อยู่พี่ชน
ถ้าเป็นไปตามที่เขาอ้างนะ

มันก็มองได้สองอย่างนะ

เพราะว่าคนที่เขาขี่ตามเนี่ยคุณอ้ำเจ้าของโพสต์นะฮะ

คุณอ้ำบอกว่าขี่จักรยานยนต์ไล่ตามรถเก๋งสีดำคันนี้
โมงเช้าย่านถนนฉลองกรุง
เพราะว่าไปเจอเหตุรถชนกัน

ก็ไปถึงแถวแถวเส้นทางย่านซอยคลังสินค้าทะลุถนนมอเตอร์เวย์ รถเก๋งสีดำคันนี้ไปติดรถบรรทุกแถวนั้น ก็เลยไปถามเอามือถือถ่าย ค่ะ
คนที่ชนเนี่ยคือเมียหลวงพี่แล้วพี่เมียน้อยนั่งอยู่ในรถ
คือมันไม่อย่างนั้นตายแน่อะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะแต่แต่เดี๋ยว
แต่คลิปนี้มันก็แชร์ในโลกโซเชียลแล้วอะ

ก็มุมนึงเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็

เขาก็ถ้าเกิดเหตุชนแล้วหนีจริงแล้วไม่รู้จะตอบยังไง

ไม่รู้ว่าเรื่องจริงไม่จริงไงใช่ไหม
ได้ไปต่อเพราะว่าพอบอกว่าอย่างนี้ปุ๊บ

ก็เลยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงนะฮะ

แต่ถ้าจริงขึ้น มานี่ก็ โอเคโอเคพี่ ก็อืม

ส่วนอันนี้จริงเลยในเพจเฮียขับรถ
เขาโพสต์เอาไว้แล้วขึ้นข้อความว่า
ดวงยังมี รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มแล้ว ครับ
โอ้โหอีกนิดเดียวเกือบจะโดนรถบัสทับแล้วอะ

เดี๋ยวดูนะคะนี่ค่ะเหมือนกับจะแซงรถคันหน้าแล้วไม่พ้นล้มตึ้ง

นี่ไงเฉียดไปนิดเดียวเนี่ยนะคะ
โอ้นี่ศีรษะไปฟาดตรงแถวแถวเกือบจะโอ้โหโดนล้อรถหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ค่ะคือนาทีเป็นนาทีตายนี่นะคะ
ก็แชร์กันอยู่เพราะว่าจะเตือนนะคะ
ว่าการใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังค่ะ
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ก็เนี่ยต้องระวังหน่อยระวังเป็นพิเศษ

อ่าก็เตือนเตือนกันไว้